จะแข่งขันนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มในศึกอาเซียน
ครับเจอกับทางเมียนมาหรือว่าพม่านะครับซึ่งมีการแถลง
ข่าวกันออกมามาโนโพลกิ้งเนี่ยก็บอกนะครับว่าแน่นอนไม่
ประมาทแล้วก็ต้องเก็บสามคะแนนเท่านั้นด้วยหลายคนก็
บอกว่าจะมีการปรับเกมรุกหรือเปล่านะครับเพื่อให้เรานั้นมีประตูได้เสียที่ดีขึ้นเนื่องจากอาจจะต้องลุ้นในการเข้ารอบด้วยการวัดประตูได้เสียด้วยนะครับในกรณีที่เกมท้ายๆเนี่ยเราอาจจะต้องตัดกับสิงคโปร์แล้วถ้าออกเสมอมาเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มจะมีปัญหาเหมือนกันเริ่มจะเห็นเขาลางด้วยนะครับว่าเวียดนามเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าที่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการทำงานเป็นแผนก็ต้องมองแบบเกมต่อเกมไปก่อนมาโน่เองก็บอกนะครับว่า เป็นสัปดาห์ที่ดีมากสำหรับทีมชาติไทย
ที่มีเวลาพักอย่างเต็มที่หลายคนนะครับที่เข้ามาเสริมจากเจลีกก็พอใจกับคุณภาพของทีมเป็นอย่างมาก
มีตัวเลือกในการใช้งานมากขึ้นแล้วก็พร้อมในการเจอกับพม่า
ส่วนร่างกายของธีรทรบุญมาทันกับชนะทิพย์สงกระสินทั้งคู่
ก็ได้ลงเล่นในเจลีกกันมาถือว่าร่างกายดีแล้วอยู่ในช่วงของการหาระบบการเล่นที่ลงตัวให้กับทีมชาติไทย
ซึ่งความที่ผู้เล่นทีมชาติชุดนี้มีคุณภาพมากทำให้การซ้อมเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น
แล้วก็ชื่นชอบการแข่งขันกันเองภายในทีมเพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงเป็นเรื่องยาก
สำหรับตัวเขา ที่จะตัดสินใจว่าใครจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนี้ครับ
ส่วนทางอองตวนเฮกุญซือทีมชาติเมียนมาก็บอกว่าทีมไทยเป็นฝ่ายกดดันมากกว่าในการพบกับพวกเขา
โดยกุญสือชาวเยอรมันยอมรับว่าทีมไทยมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีและก็มีทีมโดยรวมที่ยอดเยี่ยม
ซึ่งอองตัวเทก็ยังทิ้งท้ายว่าสื่อไทยเนี่ยมองกันว่าไทยจะเข้าถึงรอบชิงแล้วไปเจอกับเวียดนาม
แต่เมื่อดูเกมแรกก็เชื่อว่ามีทีมอื่นที่ดีกว่าทีมชาติไทยอยู่ครับ
แดงดานะครับสิบห้าประตูเท่ากับทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
แล้วก็รอลงมาเนี่ยคือโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสิบสองประตู
สักไกรสอนนะครับสิบลูกแล้วก็มีสรายุทธชัยกำดีเนี่ยเก้าประตู
ธิรสินก็ยังมีลุ้นเป็นดาวยิงสูงสุดในรายการนี้
แต่ก็ต้องรอประตูแรกในโทรเมนต์ก่อนนะครับถ้ายิงอีกสองประตูจะเท่ากับ
อลำชาเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการซึ่งเคยทำไว้ให้กับทางสิงคโปร์นะครับ
แต่ถ้าเกิดมุ้ยยิงสามลูกในโทรเมนต์นี้ก็เป็นดาวยิงสูงสุด
เพียงหนึ่งเดียวในรายการนี้นะครับ ไปดูเรื่องของโจทานเข็มดีกันบ้าง
กองหลังทีมชาติไทยก็ถอนตัวจากทีมชาติชุดนี้ครับหลังจากมีการโพสต์ภาพ
มีอาการป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล

ทีมไทยก็จะเหลือกองหลังให้ใช้งาน

นะครับมีกันประมาณ สี่ห้า คนถอนตัวไปมีพรรษานะครับ
แล้วก็พอมีโจทานถอนไปอีกเนี่ย
ก็กลายว่ากิจสดากาแมนที่ถูกถอยลงมาเล่นเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้งานเป็นกองหลังตัวหลักแน่ๆนะครับ
ร่วมกับทางเอลิสดอเลาะปวีตันทะเตมี แล้วก็มานิเอลทอมเบียครับ
ส่วนเชียงรายยูเนเต็ดก็ปล่อยกองหน้าคู่บุญบิลโรซิมาหัวหอกชาวบราซิล
ไปให้กับเชียงใหม่ยูเนเต็ดยืมตัวจนจบฤดูการนี้เลขแรกของ
ไทยลีกบิวกดไปแปดประตูนะครับก็เป็นการเสริมทัพรายแรกของ
เชียงใหม่ลุยไทยลีกเล็กสองเป็นทางการเพื่อลุ้นหนีตกชั้น
หลังจากผ่านไปสิบห้านัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสิบเอ็ดบิวเองผ่านประสบ
ยักษ์ใหญ่ในบราซิลก่อนจะย้ายมาไทยลีก